มีคู่บ่าวสาวคู่หนึ่งเขาไอเดียบันเจิดไง
ขบวนขันหมากมันธรรมดาไม่ได้

ไปดูภาพขบวนขันหมากเขาหน่อยครับ

ขบวนถัดมาคือรถ เอ ที วี

ต้นกล้วยด้วยมะพร้าวด้วยต้นอะไรนะอ้อยด้วยใช่ไหม

แต่งกันไปยี่สิบคันนะไปร่วมขบวนแห่

โดยมีญาติพี่น้องร่วมขบวนขันหมาก

เจ้าสาวเจ้าบ่าวคือนายกฤษสพงศ์

ลูกนายกอบตนะฮะเออ

การเลือกใช้รถ เอ ที วี เนี่ยมาร่วมขบวนเนี่ยเพราะว่าเจ้าภาพเห็นว่าเป็นเพราะว่ารถ เอ ที วี เนี่ยมันเป็นรถที่ใช้ในกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาเชิงผจญภัยต้องการที่จะประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดเขาด้วย

เพราะว่าบริเวณผืนป่าเขาหล่นอยู่ในความดูแลของอบตสาธิกาของพ่อเขาแหละ
แล้วก็เป็นจุดชมวิวเขาหล่นเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่มีความนิยมจากนักท่องเที่ยวก็จะแวะไป
สุดท้ายก็ไปขอกันในป่าในเขานี่แหละฮะ
คุณอันนี้ไม่ได้ใช้ทรัพย์สินทางราชการเป็นเรื่องส่วนตัวใช่ไหม?

ดูว่าเอารถเอทีวีของใครมา
เออก็อาจจะเป็นของเอกชนที่ให้นำเที่ยวอยู่ในจุดนั้นแหละ

พี่เนี่ยขับเอทีวีมาขอน้อง
พี่จะถึกทนและอดทนเหมือนกับรถเอทีวีที่มันไปได้

ควรจะมีความหมายแบบนั้นมีความหมายแบบนั้น

ไปขบวนขันหมากมาใหญ่โตสักขนาดนี้นะครับ